ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นนาทีเป็นนาทีตายเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เมื่อรถคันหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บนถนนท่ามกลางฝนตกลงมาและเป็นช่วงกลางคืน
วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ ครับ
แต่สุดท้ายปรากฏว่าสุดช็อกมีบางสิ่งบางอย่างเดินข้ามถนน
คุณผู้ชมดูนาทีเป็นนาทีตายของคนนี้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะพี่กอพุ่งชนอย่างจัง แล้วโอ้โห มาเห็นก็คือมาแล้วอะ
รถนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะอาจจะมืดหน่อยวิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็ไม่ค่อยมี

สว่างเลยอะค่ะถ้าตามจากภาพที่ชมพู่มองอยู่
ทีนี้ลูกศรสีแดงนะคะคุณผู้ชายเป็นผู้ชาย
เป็นเสื้อที่เหมือนกับมีการสกรีนทับสีกันบนผ้าค่ะ
เขาเดินผ่านถนนเดินข้ามถนนกระทันหัน

สุดท้ายเจ้าตัวเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
นี่คือเป็นนาทีเฉียดตายนะคะคนที่โดนชนนี่เจ็บสาหัสพอสมควร
ภายหลังจากเกิดเรื่องค่ะก็มีการนำตัวคนเจ็บที่โดนชนเนี่ยส่งโรงพยาบาล
แล้วเรื่องราวนี้ก็มีการโพสต์ผ่านในโซเชียล
และนี่คือนาทีเป็นนาทีตายค่ะคุณผู้ชม
ที่ช่วยกันประถมพยาบาลบนพื้นถนนก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากเกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวนี้มีการโพสต์ลงในโซเชียล เฟซบุ๊ก นะคะ
ก็มีการโพสต์พร้อมกับภาพคนเจ็บค่ะ
เชื่อว่าโพสต์เฟซบุ๊กนี้น่าจะเป็นตัวคนเจ็บเองนั่นแหละที่มีการโพสต์เอาไว้
เป็นสภาพอาการบาดเจ็บของเขาที่มีบาดแผลชะกันตั้งแต่บริเวณศีรษะใบหน้าแขนขา
เนี่ยค่ะสภาพแบบนี้ค่ะพี่ก๊อฟ
โดยเฉพาะใบหน้าแล้วก็ศีรษะที่เป็นถือว่าโอ้โหกระแทกอย่างแรงพอสมควรนะคะ
ทีนี้ในข้อความยังมีการระบุไว้ในทำนองที่ว่า
รถชนเดือนที่แล้วไม่ตายไม่หักครับผม
ขายหนึ่งพันบาทอันนี้คือเขาบอกว่าขายเสื้อนะคะ ใครจะซื้อล่ะ
มีคนรับไปบูชาต่อแล้ว อ๋อหมายถึงว่ามันทำให้เขาแบบรอดมาได้อย่างเงี้ยเหรอ
เขาเชื่อแบบนั้นตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขวามือ
เสื้อตัวนี้เขาขายหนึ่งพันบาทและมีคนซื้อต่อด้วยนะคะ อ่า
คลิปนี้พอมีการแชร์ออกไปค่ะชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
หลายคนก็เป็นห่วงเหลือเกินแล้วก็อวยพรให้ครัวคนเจ็บเนี่ยหายไว
แม้ว่ารถจะชนเมื่อเดือนที่แล้วนะคะขอให้อาการดีขึ้นปลอดภัย
และหลายคนก็แสดงความคิดเห็นด้วยว่าโอ้โหเสื้อรุ่นนี้มันขลังจริงๆนะ
ใส่โดนรถชนแบบสนั่นขนาดนี้ยังรอดมาได้แต่ท้ายที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด
ก็เคราะห์ดีนะคะที่ปลอดภัยไม่เป็น อันตรายถึงชีวิตค่ะ ใช่ ครับ
สุดท้ายไม่ว่าเสื้อจะขลังขนาดไหนสติสำคัญที่สุด